นี่ฮะพระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วท่านบอกเลย
นี่คือท่านยังบอกเลยว่าท่านก็ยังเดือดร้อนมากเลยนะ
หนักหนักจริงๆคุณ ผู้ชมเดือนนี้ได้รับผลกระทบจากค่าไฟฟ้าที่สูงขึ้น ใช่ค่ะ
เหมือนกับญาติโยมนี่แหละ ถือว่าเป็นค่าไฟฟ้าที่แพงที่สุดในรอบหลายสิบปีท่านบอกแบบนั้น
จากเดิม วัดสวนแก้วเคยจ่ายค่าไฟฟ้าเฉลี่ยหนึ่งแสนบาทต่อเดือนโอ้นี่ก็ว่าเยอะเลยนะ
แสนบาทต่อเดือน พุ่งไปเป็นเท่าไหร่เป็นแสนสี่หมื่นถึงแสนห้าหมื่นบาท ถ้
ทั้งที่ทางวัดก็ใช้ไฟฟ้าเท่าเดิมครับแต่ท่านยอมรับว่าหน้าร้อนเนี่ยก็มีการใช้ไฟที่มากขึ้น
เพราะทางวัดไม่ได้มีแค่พระสิมีเด็กวัดมีคนงานเยอะด้วย
ซึ่งค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าทางวัดก็แบกรับเองและเรียกเก็บจากคนงานที่พักอาศัย
เพียงแค่ห้าสิบบาทต่อเดือนครับไม่ได้เรียกเก็บเพิ่มแต่อย่างใด
แม้ว่าค่าไฟฟ้าในช่วงนี้จะแพงขึ้นก็ตามครับ
พระพยอมยังอยากให้ภาครัฐเนี่ยสนับสนุนเรื่องการติดตั้งโซลาร์เซลล์ตามบ้านเรือน
เพราะขนาดในวัดสวนแก้วเองก็ยังมีการติดตั้งแผงโซลาเซล
เพื่อนำพลังงานมาใช้ในการรดน้ำในพื้นที่ส่วนต่างในวัด
ซึ่งหากไม่ได้ติดตั้งแผงโซลาเซลล์ไว้เนี่ย ท่านบอกเลยนะ
ไอ้ที่เป็นแสนสี่แสนห้ามันอาจจะมาเกินกว่าแสนเจ็ดหรือแสนแปดหมื่นบาทแน่นอนครับ
ท่านฝากไปถึงรัฐบาลชุดปัจจุบันที่ตอนนี้อยู่ในฐานะรักษาการ
รวมไปถึงฝากไปถึงรัฐบาลชุดใหม่หลังการเลือกตั้งเนี่ย
ช่วยเหลือชาวบ้านแก้ปัญหานี้ให้ด่วนเลยครับ
ไม่ได้บวกอะไรเลย เช่นบ้านนี้มันอยู่สองคนเคยจ่ายห้าสิบบาทแล้วก็เก็บห้าสิบบาทแต่ทางโน้นเก็บเราร้อยหนึ่ง โอ้เราก็อ่วมดิ อ่วมเลยเพราะว่าเราอยู่กันพันชีวิต คือไฟก็เราก็ใช้ปกติ ก็แน่นอนดิใช้ปกติฝากชุดเก่านะ ยังอยู่ในตำแหน่ง ยังรักษาการ ก็ช่วยรักษา ความเดือดร้อนให้
ชาวบ้านให้ลดลดลงหน่อย อะไรที่ทำได้ก็รีบทำเถอะเพราะตอนนี้เขาก็รู้กันหมดแล้วแหละ
พวกกระบวนการจัดการพลังงาน รวยอู้ฟู่เหลือ แปดสิบ บาท
ที่จริงรัฐบาลเนี่ยทำไมไม่สนับสนุน เออไอ้ที่บอกว่า ออกเงินให้เท่านั้นเท่านี้
น่าจะออกเงินให้เขาลงทุนสร้างโซลาร์เซลล์แล้วค่อยผ่อนส่งทีหลัง
นี่แหละครับพระพยอมท่านก็อยากจะให้รัฐบาลช่วยอุดหนุน
ในเรื่องการติดตั้งโซลาเซลล์ตามบ้านเรือนนะฮะ
ทีนี้ครับลองเช็คดูหน่อยคุณผู้ชมว่า
บิลค่าไฟของคุณมันไอ้สูงขึ้นกว่าเดือนก่อนๆเนี่ยอันนี้ไม่แปลก
แต่ถ้าสูงขึ้นอย่างผิดปกติหรือสูงขึ้นหลายเท่าตัว
แล้วคุณเริ่มเอกใจแปลกใจมีช่องทางให้ร้องเรียนครับ
โดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
เปิดช่องทางแจ้งความเดือดร้อนหลากหลายช่องทางอย่างอีเมลก็ได้นะ
แล้วก็เว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานก็ได้เหมือนกัน
หรือติดต่อโดยตรงได้ที่สำนักงานคณะกรรมการ
ผู้ใช้พลังงานประจำเขตทั้งสิบสามเขต
ที่ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศในเวลาทำการ
ก็คือจันทร์ถึงศุกร์ครับแปดโมงครึ่งตอนเช้าถึงห้าโมงเย็น
หรือไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานก็ได้เช่นกันนะครับ